อุบัติเหตุต่อไปค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของความประมาทเหมือนกันคุณผู้ชม

พอเห็นแล้วบอกได้คำเดียวสั้นโอ้โหทำไปได้อะ

แล้วมันก็เป็นนาทีชีวิตของเจ้าของรถที่ติดกล้องคันนี้คุณเห็นไหม

คือเขาขับมาดีนะคะรถเก๋งคันนี้ก็แซงขวาขึ้นมา

พอแซงขวาเหมือนเสียหลักไปพุ่งชนกระบะคันหน้าแบบจังเลย
แล้วมีหนำซ้ำรถเก๋งคันนั้นน่ะขับหนีไปแบบไม่ใยดี

งานนี้บอกเลยนะจ๊ะกล้องหน้ารถเนี่ยสามารถจับภาพไว้แบบชัดเจนเลย
หลังเกิดเหตุค่ะเจ้าของกล้องหน้ารถคันนี้นะ
เขาลงมาช่วยรถกระบะที่ถูกชนนะคุณ
ดูสิคะปรากฏว่าโชคดีที่คนในรถกระบะคันนั้นไม่มีใครเป็นอะไร

แต่ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะขอให้ใช้รถใช้ถนนกันด้วยความระมัดระวังนะคะ
เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเอากล้องนี้ไปตามดูว่ารถคันนี้
หมายเลขทะเบียนอะไรแล้วใครเป็นคนขับก็เดี๋ยวติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
นี่คือชนแล้วหนีด้วยโดนแน่นอน
อุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยคือไม่เราชนเขาเขาก็ชนเรา
แต่ปัจจัยหลักๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าขับรถโดยประมาทมันก็มีอยู่เยอะนะครับ ใช่